ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะนอกจากจะทรงได้รับยกย่องเชิดชู
ในเรื่องของพระอัจฉริยภาพและพระปริชาสามารถด้านดนตรี
ทั้งในเชิงศาสตร์และศิลป์แล้วนะคะ
พระองค์ยังทรงเป็นเสมือนครูด้านดนตรีให้แก่ศิลปินนักแต่งเพลงอีกด้วย
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีว่าตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการทรงครองสิริราชสมบัติ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานนับประการ
อย่างไม่ได้ทรงว่างเว้นและมิทรงรู้เหน็ดเหนื่อย
แต่เป็นที่น่าพิษวงศ์ยิ่งนักที่พระองค์ทรงแบ่งเวลา
สร้างสรรค์บทเพลงพระราชนิพนธ์มากถึง สี่สิบแปด บทเพลง
ซึ่งทุกเพลงล้วนมีธรรมนองภัยร้อประทับใจผู้ฟัง
สอดคล้องกับเนื้อร้องซึ่งสอดแทรกคติ
และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทย
แม้กระทั่งในยามที่บ้านเมืองไม่สงบสุข
พระองค์ก็พระราชทานเพลงปลุกใจ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชน
และผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ
ไม่เพียงเท่านั้นในหลวงรัชกาลที่เก้า
ยังทรงใช้ดนตรีเป็นสื่อผูกพันสถาบันพระมหากษัตริย์

โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงดนตรีร่วมกับนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆ
รวมถึงทรงใช้ดนตรีเป็นสื่อกระชับสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้น
คราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศด้วย
ด้วยพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีทั้งในเชิงศาสตร์และศิลป์
ทรงได้รับการชื่นชมและยอมรับจากนานาอารยประเทศ
ทำให้นักร้องนักแต่งเพลงและนักดนตรีไทย
พร้อมใจกันยกย่องเชิดชูในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้ทรงเป็นดั่งครูผู้วางแนวทางและรากฐานให้กับวงการเพลงไทย
สมมุติว่าถ้าพระองค์ท่านไม่ได้อยู่ใน ฐานันดรแบบนี้เนี่ย
เราก็รู้สึกว่าประเทศไทยเรามีนักแต่งเพลงที่เก่งมากมาก
ระดับครู เอาไว้ให้ศึกษา ท่านหนึ่งเลย
แล้วสิ่งที่ เพลงที่พระองค์ท่าน พระราชนิพนธ์ขึ้นมาเนี่ย
มันเป็นเขาเรียกว่ามาก่อนสมัย สำหรับเมืองไทย
เราคนไทยเอง บางที พูดก็ยังจะไม่เท่าระดับโลก
ที่เขาเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน
ขององค์คีตะมหาราชาแห่งสยามประเทศ ที่ทัดเทียมเทียบเท่าระดับสากล
และเป็นหนึ่งในบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่ดี้นิติพงษ์หอนาคนัก

ผู้ประพันธ์บทเพลงเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในโอกาสอันเป็นมหามงคลต่าง
รู้สึกปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น
ทุกครั้งที่เราดูรายการข่าว ของสถานีโทรทัศน์หลายๆสถานี
ก็มักจะใช้เพลงเดียวกันคือเพลงพระราชนิพนธ์
มาร์ช ราชวัลลภ
คนไทยไม่รู้หรอกว่านั่นคือเพลงพระราชนิพนธ์
นั่นคือ พระราชพระอัจฉริยภาพ
ที่ทำเพลงมาร์ชได้แบบทัดเทียมกับมาร์ชเพลงสากลเลย
เช่นเดียวกับวิเชียรตันติพิมลพันธ์หรือเทียง
ผู้ประพันธ์บทเพลงเฉลิมพระเกียรติในหลวงของแผ่นดิน
ก็รู้สึกเทิดทูลและภาคภูมิใจพ่อแห่งแผ่นดิน

และความเจริญก้าวหน้าในทุกด้าน

อันหาที่สุดมิได้ มองพระผู้ท
ผมเคยได้ยินมานานแล้วนะครับ

ผู้นำที่ดีที่จะเป็นเลิศได้นั้น
จะต้องมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัว

จะถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์และจริยธรรม
ไม่ว่าจะด้านการทรงดนตรี

ผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงมีนั่นแหละ
เป็นสิ่งที่ ตกตะกอนให้เกิดโครงการ

แล้วก็เกิดหลักการหลักแนวคิดปรัชญา
ที่จะทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุข
ในโลกนี้ผมเชื่อว่าไม่มีประเทศไหน

ที่ได้มีในหลวงผู้เป็นอัครศิลปิน
และเป็นผู้นำเป็นทั้งพ่อของแผ่นดิน

และถึงแม้ว่าวันนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้า
แต่พระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านดนตรีของพระองค์

ให้กับเหล่าศิลปินนักร้องนักดนตรีและนักแต่งเพลง
ได้เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทตราบนานเท่านาน
จะปิดทองหลัง

พระปฏิมา